ช่วงนี้ที่บอกไปว่าโควิดมันระบาดร้านรวงต่าง
ก็ปิดกันเยอะนะคะยิ่งในพื้นที่สีแดงนี่นะคะ
บอกเลยว่าคิดจะไป เสริมสวยเสริม หล่อเนี่ย ไม่มีค่ะคุณผู้ชมแม่เนยก็เลยต้องงัดวิชาความรู้เทคนิคการตัดผมเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าอุ้ยมืออาชีพไม่ได้กินแม่เนยแม่เนยตอนนี้จะเป็นมืออาชีพแทนแล้วนะคะ เนี่ยพูดไม่ผิดคุณผู้ชมจะบอกเลยว่าธุรกิจใหม่แม่เนยอาจจะเปิดร้านตัดผมก็ได้พี่แจ๊ค หมด เลยอืมค่ะค่ะเออ
รู้ เดี๋ยวให้ดู คุณดู นี่ทักษะการจับกรรไกร ของแม่เทคนิคตัด จะซอย แม่ไม่เป็นสองรองใครค่ะ ลูกค้ารายแรกเนี่ยตัวจิ๋วหน่อยน้องอาคินคุณผู้ชมนะคะโอ้ แม่ตัดให้ ลูก เออมือนาง เป๊ะเนาะ อืมค่ะ
ไม่ต้องถึงมือช่างค่ะหล่อคิ้วด้วยฝีมือแม่ที่แท้ทรูค่ะ
แต่บอกเลยว่าฝีมือแม่ไม่ใช่แค่รังสรรค์ความหล่อให้ลูกชาย
นี่ลูกชายคนเล็กไปดูลูกชายคนโตหน่อยนะฮะนี่ลูกชายคนโต
เป๊ะปังฝีมือแม่เหมือนกันที่บอกว่าลูกชายคนโตใช่เราแซวเล่น
สามีเขาเนี่ยคุณอามนะฮะก็น่าจะได้แรงบันดาลใจแบบเห็นหน้าหล่อใสของน้องอาคินไง
ก็เลยมาบอกคุณเนยขอจัดทรงหล่อให้หน่อยนะคะ
โอ้โหนี่ถ้าได้เจอคุณเนยจะถามนะว่าไปเรียนมาจากไหนเนาะนะคะ
เพราะว่ามือไม้นี่คือคล่องมากนะคะ

บ้านก็ขยันรวมไปถึงตัดผมทุก